เอาละครับมาถึงเรื่องที่คนกรุงเทพ
จะต้องเผชิญกับเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ
ท้องฟ้าขมุกขมัวเราก็นึกว่ามีหมอกจากภาคเหนือมาปกคลุม
ไม่ใช่ ออกไปจากบ้านไปสูดหายใจนะไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับต้องเฝ้าระวังกัน
ดังนั้นต้องมีการเตือนกันเป็นระยะ
และช่วงนี้เตือนกันถี่กันบ่อยเลยนะครับ
เมื่อวานออกมาบอกว่าเก้าเขตกรุงเทพมนคร
ยังประสบปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ดังนั้นทั้งเรื่องอันตรายและเรื่องวิธีป้องกัน
รวมถึงหน่วยงานต่างจะดำเนินการจัดการอย่างไร
เราติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันนะครับ

อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยปีหนึ่งคนไทยตายสักหมื่นกว่าคน

แต่เราเห็นนี่ครับว่าคนตายด้วยอุบัติเหตุ

แต่ว่ารู้ไหมครับว่า
คนไทยเนี่ยตายปีละห้าหมื่นคน
ด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษในอากาศ
แล้วตายในก่อนวัยอันควรทั้งนั้น
นี่ไม่ใช่ข้อมูลมั่วนะครับ
เป็นข้อมูลจากธนาคารโลก
เขาระบุว่าประเทศไทยมีผู้เสียชีวิต
จากมลพิษในอากาศก่อนวัยอันควรปีละ ห้าหมื่น คน

แต่มันเป็นมหันตภัยที่อยู่กับเรา
เมืองใหญ่กรุงเทพ
เมืองรองรองลงมาเชียงใหม่ลำปางขอนแก่นราชบุรี
นี่คือห้าเมืองที่มีฝุ่นละอองมาก
แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับการตายผ่อนส่ง
ใช้ชีวิตอยู่กับการเป็นโรคภูมิแพ้
ต้องไปหาหมอต้องเสียเงิน

การแก้ปัญหา มันเป็นยังไงครับการแก้ปัญหา
เราก็ ก็รู้ปัญหานะครับ

มันอยู่ในอาการไม่กระตือดูล้น
ใช้วิธีการค่อยแก้ค่อยไป

ชะฝุ่นละอองลงมาก็ทำให้อากาศปลอดโปร่งใสขึ้น
มาตรการที่ออกมาวูบวาบ

ขอดูผลกระทบต่อสุขภาพมายืนยันอีกทีนี่
ฝุ่นละอองขนาดเล็กเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน
ไมครอนเนี่ยมันเล็กมาก

เอาเส้นผมคนนะเส้นผ่าศูนย์กลางนะ
ในยี่สิบห้าของเส้นผมเนี่ย

คือเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน
ฝุ่นละอองขนาดนี้ส่งผลยังไง
ส่งผลเป็นสารก่อมะเร็งมากที่สุด

ระบบทางเดินหายใจ
หลอดเลือดในสมอง และโรคหัวใจ

เกิดจากไอ้ฝุ่นขนาดเล็กนี่ทั้งนั้น

ถามว่าต้นเหตุมาจากอะไร

มาจากรถยนต์

ตัวเลขจากทะเบียนการจดทะเบียนประมาณสิบล้านคัน
แล้วเพิ่มขึ้นมาปีละแสนกว่าคัน
เดือนนึงเนี่ยเป็นหมื่นอะ

แล้วรถยนต์มันก็ติดมากขึ้น
ไอ้การที่รถติดแช่นิ่งอยู่นานนี่แหละคือเจ้าปัญหา
เดี๋ยวนี้ไปไหนมีแต่คนบ่นว่ารถติดบ่นจนขี้เกียจบ่นแล้วครับ

ติดกันเป็นบ้าเป็นหลังติดติดหนึบติดหนับ
ติดจนกระทั่งไม่รู้จะพูดยังไง
เพราะมันมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าขุดถนนตรงนั้นทำอุโมงตรงนี้ติดพันกันไปหมด
สองฝุ่นมาจากการก่อสร้างเส้นทาง
รถไฟฟ้า ไม่รู้ตั้งกี่สายตอนนี้
ฝุ่นจากการก่อสร้าง จากรถไฟฟ้า

ล่าสุดสำนักงานสิ่งแวดล้อมรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
ประจำวันที่แปดเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เอง พบว่าฝุ่นเกินมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด บริเวณ ยี่สิบเอ็ด แห่ง
แล้วถ้าไปดูข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษ พบว่ามีค่าเกิน
มาตรฐานจำนวนเก้าเขต เกินเยอะทั้งนั้น เกินเยอะที่ชนิดที่ว่า
ไม่ควรจะปล่อยไว้ คือ ในเกินในระดับที่บอกมีผลกระทบ
ต่อสุขภาพ ก็แปลว่าระดับสีแดง แล้วยังไงต่อครับ มีการคำ
แนะนำของคนที่ปฏิบัติงานอยู่ในกลางแจ้งนี่ก็ฟังไป
ครับ ควรหลีกเลี่ยงอยู่กลางแจ้ง หลีกเลี่ยงได้ยังไงครับ
คนที่เขาต้องทำมาค้าขายอยู่กลางแจ้งอยู่ริมฟุตบาทคน
ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ อยู่ริมถนน อยู่นอกอาคาร ช่วยบอกหน่อยฮะ
ว่าหลีกเลี่ยงยังไง ก็แนะนำไปอย่างนั้น ควรจะหลีก
เลี่ยง แม่ค้าที่เขาอยู่ริมถนน เจ็ดแปด ชั่วโมงเขาหลีกเลี่ยงไม่
ได้ครับ คนมีเงิน นั่งในรถแอร์เบาหน่อย แต่คนนั่งรถ ตุกตุก
นั่งรถเมย์ คนที่เขาต้องทำงาน เลี่ยงยังไงครับ ฉะนั้นไอ้
ที่บอกว่าโปรดหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งก็พูดเอาเท่ไปแค่
นั้นแหละครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมันเป็นอาชีพเขาเขา

ถ้ามีอาการทางสุขภาพปรึกษาแพทย์
คนมีตังค์น่ะได้ครับเออานิดก็ไปปรึกษาแพทย์
แต่ว่าคนที่ชีวิตเขาลำบากเขาทำมาหากิน ไปหาหมอทีหนึ่ง
ก็เท่าไหร่ล่ะครับ ไปเข้าคลินิกเท่าไหร่ล่ะครับ อ้าวถ้าไป
ใช้ สิทธิ์บัตรทอง ต้องตื่นตีสี่ตีห้า เพื่อไปปรึกษาแพทย์
แล้วแล้วแพทย์ก็มาเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ได้หนักหนาอะไรแค่แค่เจอ
แบบนี้แค่เป็นโรคภูมิแพ้
อันต่อมา ถ้าเลี่ยงไม่ได้ให้ใส่หน้ากากอนามัย ไอ้หน้ากาก
นามัยที่ขายกันเกลอเนี่ยไม่ได้ผลหรอกครับ มันกรองฝุ่น
ก่อนเนี่ยเขาซื้อกันได้ชิ้นละ สามสิบเก้าบาท เดี๋ยวนี้เขาขายกันร้อย
เก้าฮะดูสิฮะ
คนไปซื้อกันมากของมีน้อยขึ้นราคาจากยี่สิบเก้าบาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
หน้าที่ใครล่ะครับ ทำไมปล่อยให้พ่อค้าโขกสับคนที่เขาเดือด
ร้อนอย่างนี้ฮะ นี่คือโจทย์ที่ต้องไปดู พูดถึงมาตรการป้องกัน

เยอะเลยครับเรามีประกาศเรามีกฎหมายเรามีพรบสารสุข เรามี
ไม่รู้ตั้งกี่กฎหมายที่จะจัดการกับแหล่งที่เกิดมลพิษ แต่ว่า
การบังคับใช้กฎหมายก็แบบไทยไทยแล้วครับ วูบวาบขึ้นมาทีนึง
ก็ สั่งการกันทีนึงตื่นเต้นกันทีนึง พอเข้าสู่ภาวะปกติก็
เฉยแต่ปัญหามันยังอยู่ เฉยแต่ปัญหามันไม่อยู่คือทำกันไม่
จริงไม่จังนะครับ แล้วจะทำยังไง คนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยที่
เขาติดตามรายการนี้ เขาให้กำลังใจมาเยอะบอกช่วยหน่อยเถอะ ทุก
วันนี้ลูกเล็กเด็กแดงฟืดฟาดฟืดฟาด ส่งลูกไปเรียนหนังสือกับ
มาตอนเย็นก็ฟืดฟาดฟืดฟาดมีน้ำมูก ก็ไปเจอฝุ่นละอองแบบนี้

ปัญหานี้แก้ไม่ง่ายรู้ครับแต่ว่าถ้าเอาจริงเอาจังอย่างในต่างประเทศเนี่ย
ยกตัวอย่างจีน จีนเนี่ย เมื่อไม่กี่เดือนก่อน
มีปัญหาว่าเมืองใหญ่อย่างปักกิ่งโอ้โหมลพิษ
คลุมเมืองคลุมประเทศ คนเดือดร้อนกันเยอะแยะป่วยกันเยอะแยะ
เขาทำยังไงรู้ไหมครับเขาระงับการก่อสร้าง
ในช่วงฤดูหนาวเพราะอากาศมันบางฝุ่นมันลอย
เขาปิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน ปิดเกือบหมด หยุด
ของเราไปทำอย่างเขาได้ไหมครับ ไม่ได้
มีเส้นสายใหญ่โตอะไรเยอะไม่ได้หรอกครับ
จีนจากระดับสีแดงเดี๋ยวนี้คืนสู่ปกติแล้ว

อินเดียเป็นประเทศที่มนมีมลพิษมากเหมือนกัน

ประชาชนเขารวมตัวกัน ฟ้อง ฟ้องรัฐบาลครับ
สารตัดสินรัฐบาลแพ้ ต้องจ่ายเงินเยียวยา
นี่เขาทำกันถึงขนาดนี้
ของเราก็เหยาะแยะเหยาะแยะไป
แล้ววันดีคืนดีก็เจอข่าวพาดหัว

ฝุ่นมลพิษเกินมาตรฐาน
คนป่วย คนตายผ่อนส่ง

ที่ต้องตายกับเรื่องโรคมะเร็ง
ที่เกิดขึ้นจากฝุ่นมลพิษนี่แหละ

เอาละวันนี้ก็เอามากระตุกกันหน่อยว่า

ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ

ครับคุณผู้ชมรายงานมาหน้าจอครับอาจารย์
อุดมศุกร์อากาศขมุกขมัวมากนะครับ

คอนโดก็ทุบก็สร้างกันไป

เราจะโทษใครครับก็ต้องโทษเราด้วยไหม
ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่ารู้แต่ว่าต้องเอาจริงเอา
วันนี้ขีดเรื่องมลพิษให้เราได้ตระหนักกันนะครับ

แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องป้องกัน

ชอบที่อาจารย์สะท้อนบอกว่าเป็นการตายผ่อนส่งนะครับเพราะว่าเราก็หายใจแทบจะไม่ทั่วปอด